ไปกับตลอดข่าววันนี้นะคะพิเศษหน่อย
โอ้โหเจอกับคุณสุพัสรามหาสนุก

แต่ก็มามอบความสนุกให้กับคุณผู้ชมนะครับ

น้องดาวเพราะว่าเมื่อวานเพิ่งผ่านวันเด็กไป
ก็อยากจะเป็นเด็กบ้างอะไรบ้างก็อยากเป็นน้องดาวนะ
แต่ว่านอกจากข่าวน้องดาวแล้วก็มีข่าวที่สนุกทั่วไทย
รวมทั้งสถานที่ท่องเที่ยวมาฝากคุณผู้ชม
เพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวหลายคนอยากไปเที่ยว

ก็เลยทิ้งคุณสุพัสลาไว้กับผม แต่ว่าเรา
ไปเที่ยวนะเราจะพาไปเที่ยวที่อื่น หลายที่ ไปเที่ยวไหนวันนี้ โอ้โหเรื่องของวันเด็กคุณผู้ชมเมื่อวานนี้คึกคักเลยโดยเฉพาะน้องๆหนูๆผมนี่ก็ไปมาเหมือนกัน
พาลูกไป ไม่ใช่ลูกยังไม่มีลูกแต่เราก็ย้อนวัยไง
ก็เลยพาคุณพ่อคุณแม่ไปดูรถถัง

รถถังเป็นอีกหนึ่งจุดที่เด็กเขาอยากจะไปดู
เพราะว่าเด็กผู้ชายส่วนใหญ่ถามตอนเด็กก็พูดเหมือนกัน

อยากจะเป็นคุณครูน่าจะเป็นคุณครู

เอาล่ะคุณผู้ชมมีหลายจังหวัดเลยที่เขาจัดแล้วก็มีสีสันมากมายเลยทีเดียวไปติดตามกันเลยครับ
ผู้ปกครองพาบุตรหลานไปอุทยานการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และสิ่งแวดล้อมที่ปังกรรัศมีโชติอำเภอแม่สอดจังหวัดตากจำนวนมาก
โดยโซนที่ได้รับความสนใจมากที่สุดคือโซนสัตว์โลกล้านปี
มีไดโนเสาร์ขนาดเล็กและขนาดใหญ่ที่เคลื่อนไหวได้

สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับเด็กๆเป็นอย่างมากค่ะ
นอกจากนี้ยังมีท้องฟ้าจำลอง อุโมงค์น้ำ
และสถานที่ทางวิทยาศาสตร์ประเภทต่างๆให้ชมและให้ความรู้
นอกจากได้เที่ยวชมแล้ว ยังมีอาหาร ขนม น้ำดื่ม
แจกให้กับเด็กและครอบครัวอย่างไม่อั้นค่ะ
ส่วนบริเวณลานอเนกประสงค์หลังเทศบาลเมืองพยาว
มีกิจกรรมให้เด็กได้ร่วมงานจำนวนมาก
เช่นการแสดงความสามารถ แจกอาหารว่าง แจกรางวัล
ตรวจสุขภาพเด็กและเยาวชนที่มาร่วมงาน
เล่นเกม และการประกวดระบายสี
โดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักค่ะ

ก็ได้มีการเปิดห้องทำงานให้เด็กได้เข้าชม
และนั่งเก้าอี้ของผู้ว่าอีกด้วย

จัดอาวุธยุทธโปรกรณ์ทางทหาร
ให้เด็กได้ชมและสัมผัสของจริงอีกด้วย
ไปต่อกันที่สวนสัตว์ขอนแก่นค่ะ
มีผู้ปกครองนำบุตรหลานไปชมความน่ารักของสัตว์นานาชนิด
ปีนี้ทางสวนสัตว์ได้เปิดตัวจิงโจ้แดงจำนวนสองตัว
สมาชิกใหม่ของสวนสัตว์ค่ะ
เป็นตัวผู้หนึ่งตัวและตัวเมียอีกหนึ่งตัว

ซึ่งทางสวนสัตว์เชียงใหม่ได้ส่งมอบให้
เพื่อใช้ในการจัดแสดงให้กับนักท่องเที่ยวได้ชม
ทางสวนสัตว์อนุญาตให้เด็กที่มีความสูงต่ำกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนติเมตร
ได้เข้าชมฟรีวันนี้อีกหนึ่งวันค่ะ
และที่ฐานทัพเรือพังงาทัพเรือภาคที่สามอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา
ทางเจ้าหน้าที่ฐานเรือจัดกิจกรรมงานวันเด็กอย่างยิ่งใหญ่

โดยเปิดให้เยี่ยมชมเรือลบหลวงปัตตานี
เรือรบหลวงล่องลมเฮลิคอปเตอร์และการแสดงการบิน
ชมปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานและการแสดงทางทหาร
นอกจากนี้ได้นำอาวุธยุทโธปกรณ์ เช่น ปืนใหญ่และปืนต่อสู้อากาศยาน
ปืนกลและปืน เอ็ม สิบหก ให้เด็กได้ทดลองยิง
โดยใช้กระสุนปลอมและมีเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ
มาปิดท้ายกันที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
ผู้ปกครองพาบุตรหลานไปชมครอบครัวเป็ดเหลือง
ที่สวนสาธารณะหนองประจักษ์ศิลปาคม ในวันเด็กแห่งชาติอย่างคึกคักค่ะ
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ได้นำลูกเป็ดปั้นที่โรงเรียนและมหาวิทยาลัยต่างๆในจังหวัด
ได้เพ้นสีเป็นชุดแฟนตาซีวางเรียงรายอย่างสวยงามให้เด็กได้ถ่ายรูป
โดยเฉพาะเป็ดที่สวมชุดสไปเดอร์แมนและไอ้มดแดง
เรียกความสนใจให้กับเด็กได้เป็นอย่างดีค่ะ
ขณะที่ชมรมกีฬาทางน้ำอุดรธานีนำเจตสกีสิบลำ
และบานาน่าโบ๊ทบริการให้เด็กได้นั่งฟรีอีกด้วยค่ะ
จังหวัดสุดท้ายอุดรธานีนี่ผมนี่อยากไปสักทีหนึ่ง

เป็ดที่รวมกันหลายตัวที่บึงอะนะ
ถูกต้องอยากไปดูเป็ดแล้วมันน่ารักจริงคุณผู้ชม
เห็นไหมในภาพมีเป็ดสไปเดอร์แมนอะ
อาจจะพ่นใหญ่ยังไงล่ะพ่นด้วยปีกเหรอหรือยังไง
เป็นรวมที่น่ารักสำหรับเมื่อวานนี้นะคะ
กิจกรรมวันเด็กเชื่อว่าหลายคนค่ะ
พาลูกหลานนี่ไปเที่ยวแต่ว่าย้ำอีกหนึ่งจุด
สวนสัตว์ขอนแก่นวันนี้ยังเปิดให้นะคะ
ยังเปิดให้ชมฟรีนะคะที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
ไปกันได้โดยเฉพาะมีอะไรนะจิงโจ้สีแดง

จิงโจ้สีแดงนะคะ

น่ารักดีนะคะวันนี้ยังฟรีอีกหนึ่งวันนะคะ

การปลูกพืชแบบกลับหัว

เพราะว่าเขาอยากจะให้การปลูกแบบนี้นะคะ

นี่คือเด็กในโรงเรียนอุตรดิษฐ์ดารุณี

ปลูกพืชกลับหัวเป็นแบบนี้นี่เองนะคะ
คือในหนึ่งกระถางจะมีสองต้น
ปลูกได้ทั้งข้างบนและก็ข้างล่าง
ใช่ค่ะส่วนข้างล่างนี้ก็คือต้นมะเขือเทศ

เป็นวิธีการปลูกพืชแบบกลับหัว
ที่นักเรียนชั้นปสี่เท่านั้น

ด้วยการควบคุมดูแลของ
อาจารย์สุประวีเลิศวิริยเดชา

ผู้สอนวิชางานอาชีพและเทคโนโลยี
อาจารย์บอกว่าการปลูกพืชแบบกลับหัว

วิธีการปลูกพืชแบบสวนทาง

นี่เป็นตัวอย่างได้นะใครที่อยู่คอนโด

อยากจะปลูกผักทานเองบ้างนิดหน่อย
พื้นที่น้อยแต่สามารถใช้สอยได้อย่างคุ้มค่า
เขาบอกว่าสำหรับวิธีการปลูกพืชแบบกลับหัว
ได้รับการสนับสนุนจากนายมนชัยปานทูบ
เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะในให้การการที่จะให้คุณครูแนะนำ
วิธีการปลูกพืชแบบกลับหัวอย่างได้ผล
ซึ่งปลูกในแปลงเกษตรของโรงเรียน
เน้นให้นักเรียนได้ศึกษาการเจริญเติบโตของพืช
แล้วก็กระบวนการดูแลพืชอย่างสม่ำเสมอ
เขาบอกว่าถ้าจะปลูกแบบนี้ปลูกได้
แต่ว่าต้องดูแลให้ดีเพราะว่ามีสองต้นในหนึ่งกระถาง
เขาจะแย่งอาหารแย่งธาตุกันแย่งน้ำกันตลอดเวลา
เพราะฉะนั้นการดูแลถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด

ต้องดูแลให้ดีมีสองต้นในหนึ่งเดียว

ดีนะคนปลูกไม่ต้องกลับหัวรถน้ำด้วย

ยังอยู่ที่เรื่องราวของนักรงนักเรียนคุณผู้ชมครับ
จะพาไปดูที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่น
เขามีเทคโนโลยีที่ล้ำยุคล้ำสมัยจริง
เรียกได้ว่านับเรียกว่าพอนักเรียนเดินผ่านเข้าประตูเนี่ย
เขาจะติ๊กชิกชื่อทันทีแบบอัตโนมัติ เอาเป็นว่าดิฉัน
ถือว่าดิฉันโชคดีมากที่เกิดมาในยุคนี้
ยุคนู้นตอนยุคนู้นตอนเรียนมัธยมไม่มีระบบแบบนี้
ไปดูกันหน่อยว่ามันล้ำยุคยังไงคุณผู้ชมครับ

ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ
เพื่อไม่ให้นักเรียนมาเรียนสาย
พอผ่านปั๊บเช็คทันทีว่าเข้ากี่โมง
นี่เป็นไงแล้วก็กันระบบที่นักเรียนบางคนอาจจะหัวหมอ
เช็คชื่อแทนกันนี่เป็นไงล่ะแต่ละคนนี่เขาก็จะเดินผ่าน
แล้วก็เช็คชื่อหน้าจอนี่ก็จะแสดงผลเลยนะครับว่าคนนี้ได้เข้าเรียนแล้ว
โดยนายยุทธศาสตร์กงเพชรนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนกล่าวว่า
ทราบถึงการเดินทางมาเรียนของนักเรียนแล้วก็เวลากลับออกจากโรงเรียนด้วย
เนื่องจากระบบนะครับสามารถส่งข้อมูลพร้อมกับภาพของนักเรียน

ครูรู้ไม่เท่าไหร่ พ่อแม่รู้นี่หนักเลย อ่า
แต่มันก็ดีสำหรับคุณพ่อคุณแม่ไงไปลองฟังเสียงหน่อย
ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ดีเนี่ยจะต้อง สิ่งสำคัญที่สุดก็คือข้อมูลนะครับ
ข้อมูลอันสำคัญซึ่งข้อมูลเกี่ยวกับผู้เรียนนะครับ

สามารถบริการข้อมูลเนี่ยส่งถึงทั้ง ผู้บริหารครูที่ปรึกษาผู้ปกครองนะครับ
ซึ่ง จาก ตรงนี้เนี่ยเราก็เลยหานวัตกรรมนะครับ
ที่จะมา ที่จะเป็นตัวเก็บข้อมูล

เพื่อที่จะให้ระบบบริหารจัดการของโรงเรียนเนี่ย
ตลอดจนผู้ปกครองได้รับทราบร่วมกันนี่นะครับ
ก็คือเราก็ได้เลือกเอาตัวประตูดิจิตอลนี้เข้ามาใช้
นอกจากผู้ปกครองนะครับจะทราบการเดินทางมาของนักเรียนแล้ว
ผู้บริหารและครูที่ปรึกษานะครับก็สามารถทราบได้ด้วย
ซึ่งนักเรียนที่ถูกระบบตรวจสอบข้อมูลเนี่ย

ถ้าหากใครมาสายใครมาไม่มาเช็คได้หมด
แล้วก็ลงโทษตามระเบียบของโรงเรียนนะครับ
โดยทางโรงเรียนได้นำเทคโนโลยีนี้นะครับ
มาใช้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา
และได้รับผลตอบที่ดีจากผู้ปกครองนะครับ
ยังช่วยให้นักเรียนมาโรงเรียนทันเวลา
มีพฤติกรรมหนีเรียนน้อยลง

หนีเรียนคือไม่หนีออกไปข้างนอก ครับ

แต่ต้องเข้าเรียนนะเขาเช็คด้วยนะว่าเข้าเรียนไม่เข้าเรียนยังไง

แต่ว่าเช็คทางเข้าห้องเรียนในแต่ละห้องด้วย

ส่วนพฤติกรรมการฝากบัตรของนักเรียนมาสแกนบัตรแทน
ไม่สามารถทำกันได้กับเจ้าระบบแบบนี้นะครับ

ขณะเดินผ่านประตูดิจิทัลนี่แหละฮะ
เป็นไงเห็นภาพมีกล้องวงจรปิดรอเอาไว้เลย
ในอนาคตนะครับเขาบอกว่าจะพัฒนาให้เป็นบัตรนักเรียนดิจิทัล
ที่สามารถใช้เป็นบัตรห้องสมุด

โดยจะเริ่มใช้ในปีการศึกษาหน้านะครับ

บัตรเดียวติดกระเป๋าไว้ครบวงจร
ทั้งเวลาเข้าเวลาออกเวลาเข้าเรียน
ยืมหนังสือเข้าห้องน้ำ

เอาแค่ว่าเข้าเรียนให้มันตรงเวลาก็พอแล้ว
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำโรงเรียนนะครับว่า
เจ้าประตูนี้ติดให้มันรอบกำแพงโรงเรียนไปได้เลย
พอมีใครแอบหนีไปเท่านั้นแหละ
มันจะส่งสัญญาณถ้าทำได้ขนาดนี้แน่นอนไม่มีการหนีเรียนแน่
พูดแบบนี้นึกออกเลยว่าเคยทำ

ไม่ใช่ต้องบอกว่าเคยรู้แต่ไม่เคยทำ

ยังไงก็ตามถือว่าเป็นผลดีสำหรับนักเรียนเองนะคะ
แล้วก็สำหรับผู้ปกครองด้วยอยากจะติดตามบุตรหลานทำอะไรอยู่เข้าเรียนหรือเปล่า
นี่เป็นเรื่องของความปลอดภัยด้วยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่อง

เผื่อเขาออกไปข้างนอกในช่วงเวลาไหนผู้ปกครองแล้วก็คุณครูเช็คได้
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ายังมีอีกหลายเรื่องให้ได้ติดตามครับ